ตอนนี้นะครับโลกกำลังให้ความสนใจกับผู้ลิภัยจากซีเรีย
ที่พยายามจะข้ามน้ำข้ามทะเลไปยังยุโรป
แต่ก็มีผู้อพยพอีกกลุ่มนะครับที่ประสบชะตากรรมที่เลวร้ายไม่แพ้กัน
ที่พยายามจะเข้าไปที่ประเทศออสเตรเลีย
พวกเขาต้องได้รับการกระทบกระเทือนทางจิตใจอย่างรุนแรง
ที่เกิดจากสภาพบนเรือและความกลัวว่าจะมีชีวิตรอดหรือไม่
เพื่อเป็นการช่วยฟื้นฟูจิตใจแล้วก็ปรับตัวให้เข้ากับประเทศใหม่
อย่างออสเตรเลีย คงไม่มีอะไรดีเท่ากับการเรียนการโต้คลื่นนะครับ
ที่สามารถจะช่วยขจัดความกลัวทะเล และช่วยทำให้จิตใจของพวกเขาสงบลงได้ด้วยครับ
หาดบอนไดที่มีชื่อเสียงของออสเตรเลียกลายมาเป็นห้องเรียนขนาดใหญ่
สำหรับกลุ่มผู้ขอลีภัยที่เข้ามาอาศัยในออสเตรเลีย
โดยผู้ขอลิภัยกลุ่มนี้มาจากหลากหลายเชื้อชาติ
และพวกเขาทุกคนไม่เคยมีประสบการณ์ในการเล่นกระดานโต้คลื่นมาก่อน
ภายในห้องแต่งตัวพวกเขาต่างพูดคุยกันด้วยความตื่นเต้น
ที่มีโอกาสได้สวมชุดนักดำน้ำหรือเว็ดสูตรเป็นครั้งแรก
โดยมีผู้ฝึกสอนคือคอนราดแพททินสันและวิลบิเกโล

ก่อนจะไปเรียนรู้วิธีการโต้คลื่นกับสนามจริง
เอมินผู้ขอลีภัยชาวอิหร่านหนึ่งในผู้เข้าร่วมกิจกรรมครั้งนี้

และพยายามชักชวนเพื่อนของเขามาร่วมกิจกรรมกันตั้งแต่เช้า
ซึ่งเปิดสอนการเล่นกระดานโต้คลื่นบอกว่า
การมาเล่นกระดานโต้คลื่นในทะเลทำให้ทุกคนรู้สึกดี
การจัดกิจกรรมนี้น่าจะเกิดประโยชน์หลายด้าน
ทั้งการสร้างความมั่นใจได้เรียนรู้ทักษะใหม่ๆ
และที่สำคัญคือการเรียนรู้ที่จะเป็นชาวออสซี่อย่างเต็มตัว
สภาพอากาศในวันนี้ดูเหมือนจะเป็นใจให้การฝึก
ท้องฟ้าเปิดและอากาศแจ่มใส
ขณะที่ทะเลยังคงสดใสแต่เต็มไปด้วยความลึกลับเช่นเคย
ผู้ลี้ภัยจำนวนไม่น้อยที่ต้องล่องเรือเสี่ยงอันตรายกลางทะเล

หรือสร้างชีวิตใหม่ที่ประเทศใหม่
แต่ในวันนี้พวกเขาจะมาสร้างความสัมพันธ์กับทะเลใหม่อีกครั้ง
ครูผู้ฝึกสอนทั้งสองคนต่างพูดให้กำลังใจนักเรียนของเขา
ก่อนที่จะเริ่มอธิบายเรื่องของกระแสน้ำว่าเคลื่อนตัวอย่างไร
รวมทั้งวิธีการทรงตัวบนกระดานโต้คลื่น
บิแกโลอธิบายว่านักโต้คลื่นจะยืนทรงตัวบริเวณสันดอนทราย

ก่อนที่เขาจะวาดแผนผังของทรายในทะเล
เพื่อให้ลูกศิษย์ของเขาเข้าใจได้ง่ายขึ้น
ก่อนจะปล่อยให้พวกเขาทดลองยืนบนกระดานโต้คลื่นบนบก
ทินสันครูผู้ฝึกสอนอีกคนสาธิตให้ลูกศิษย์ดูท่าทางในการยืนที่ถูกต้อง
เพราะถ้าพวกเขาสูญเสียการทรงตัว ก็จะกลายเป็นท่าเฮลิคอปเตอร์แบบนี้

ตั้งใจอยากให้เกิดขึ้นกับผู้เข้าร่วมโครงการ
หรือโครงการฝึกให้ผู้อพยพจากต่างชาติ
สามารถเล่นกระดานโต้คลื่นได้
หลังจากเริ่มต้นโครงการเมื่อปีก่อน
โดยรุ่นล่าสุดนี้เริ่มเรียนพื้นฐานกันมาได้ราว สาม เดือนแล้ว
และวันนี้คือการลงสู่สนามจริง
ไม่นานนักเอมินก็อยู่บนกระดานโต้คลื่นที่ถูกอุ้มไว้ด้วยน้ำ

ก็เสียการทรงตัวตกน้ำไป
ไม่ต่างจากคนอื่นที่ทรงตัวบนกระดานได้เพียงไม่นาน
ก็เข้าสู่ท่าเฮลิคอปเตอร์และตกน้ำในที่สุด
แต่ทุกคนต่างก็มีรอยยิ้มและเสียงหัวเราะ
แม้จะยังไม่ประสบความสำเร็จก็ตาม
เอมินเล่าให้ฟังว่าประสบการณ์ในการเดินทางเพื่อขอลี้ภัยมายังออสเตรเลียของเขาค่อนข้างเลวร้าย
เพราะเขาต้องล่องเรือขนาดเล็กมาจากอินโดนีเซีย

กว่าจะเดินทางถึงก็ใช้เวลาหลายสิบชั่วโมง

แต่วันนี้เขามาถึงบ้านใหม่ของเขาแล้ว คือที่ออสเตรเลีย
และความกลัวเหล่านั้นได้หายไป
เมื่อเขาได้มาโต้คลื่นในวันนี้
สำหรับโครงการนี้มีจุดเริ่มต้นมาจากผลการวิจัย

ซึ่งการบำบัดวิธีนี้จะใช้กับผู้ที่เคยถูกคุกคามทางเพศ
หรือทหารผ่านศึกที่มีความบอบช้ำทางจิตใจ
โดยพบว่าการที่ผู้ถูกบำบัดอยู่กับน้ำ
ใช้พลังงานของพวกเขาไปกับการโต้คลื่น
จะช่วยให้จิตใจของพวกเขาสงบลงได้
ซึ่งในกรณีของผู้ลี้ภัยไม่ใช่เพียงแค่ความกลัวจากการเดินทางโดยเรือ
และสงครามที่พวกเขาต้องเจอก่อนจะลี้ภัยมาเท่านั้น
แต่พวกเขายังคงมีความกังวลใจในการเริ่มต้นชีวิตใหม่ในประเทศอื่นอีกด้วย
ดังนั้นผู้จัดกิจกรรมจึงหวังว่าผู้ขอลีภัยเหล่านี้
จะสามารถปรับตัวเข้ากับวัฒนธรรมใหม่ได้
จากนี้การมาเรียนโต้คลื่นยังช่วยให้พวกเขาได้รู้จักเพื่อนใหม่
สังคมใหม่ๆ ดีกว่านั่งจับเจ้าอยู่บ้าน
และกังวลว่าวีซ่าของพวกเขาจะได้รับการอนุมัติหรือไม่
หลังจากเสร็จสิ้นการฝึกครูฝึกต่างก็ปรบมือให้กับความพยายามของลูกศิษย์ทุกคน
และหวังว่าครั้งต่อไปพวกเขาจะสามารถพิชิตคลื่นได้
เหมือนกับที่สามารถพิชิตใจตัวเองได้ จุฑารัตน์เอี่ยมอำพันธ์